หลายคนก็เลี้ยงหมาไม่แพ้กับเลี้ยงแมว
คนที่เป็นธาตุหมาก็อยากจะได้น้องหมาที่ว่านอนสอนง่าย
ไม่สร้างความรำคาญกับบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าได้แบบเชื่องแล้วก็น่ารักอย่างนี้ล่ะคะ

อย แกลองหันซ้ายดิ

แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหม เฮ้ย โอ้ย

คุณเหมือนน้องเขาไหมคุณดู
น้องเขาน่ารักหน้าตาน่าเอ็นดูดูค่ะ
คล้ายกันเพียงแค่เขาจมูกยาวกว่าผมเฉยนึง

หลุดไปแล้ว ถอดออกไปแล้ว

ไปกัดอะไรมาเปล่า

คุณสงสัยไหมว่าน้องหมาตัวนี้น่ารักจริง
บอกหันซ้ายก็ซ้ายหันขวาก็ขวา
หันหน้ามาก็น่าเอ็นดูจริงเห็นไหม

อยู่กันมานานเชื่องรู้ใจกันเนอะ

อยู่กับมันเล่นกับมันเราก็มีความสุขแล้วเนาะ จริงครับ

ก็รู้สึกว่าสนุกดีมีความสุขเวลาได้มองหน้ามัน
อะไรอย่างนี้แต่โตมาก็เลี้ยงลูกค่ะ

เพราะว่าสองลูกแล้วนะ

ถีบทีเดียวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหลาน
ไม่ต้องกลัวเขาไม่ดุร้ายลูก